ที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับก็ถือว่าประเดิมสนามเป็นเกมแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับ
สองต่อหนึ่งก็เก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับ
แต่หลังจากนั้นนะครับ นาทีที่ ยี่สิบสาม ครับ สุภชัยใจเด็ด ลากไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ
ดูการยิงลูกนี้นะครับ นี่ไม่ล้ำนะครับ คือคือตัวก็อยู่ข้างหลั
สุดท้ายแล้วนะครับเป็นบุรีรัมย์ชนะไปสองต่อหนึ่งเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับ
พบกับเมืองทองยูไนเต็ดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นเมืองทองชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ
ประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด
นี้ครับลำปาง เอฟ ซี น้องใหม่ในไทยลีกนะครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรพบกับทางด้านหนองบัวพิชยา เอฟ ซี อันดับหกจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็เป็นน้องใหม่เนี่ยครับลำปางได้ประตูชัยนาที สี่สิบหก นะครับ เป็น ทางด้านชาวินธีรวัฒน์ธีรวัฒน์ศรีนะครับหม่งเข้าไปแล้วก็จบเกมครับลำปางเปิดบ้านชนะหนองบัวหนึ่งต่อศูนย์เลยนะครับเก็บสามแต้มแรกบนลีกสูงสุดตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้จบเกมก็เฮกันทั้งจังหวัดลำปางเลยนะครับ ครับไปดูไทยลีกสองกันบ้างนะครับเป็น
ลูกนี้ครับผู้รักษาประตูยิงฟรีคิกโอ้โหข้ามมาแล้วเข้าไปเลยครับเกินครึ่ง
โอ้โหดูครับเหลือเชื่อมากนะครับแรงมากๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าประตูนี้
จริงคิดว่าไม่เข้านะครับแค่เหวี่ยงเท้าไปให้สุดแรงให้มันตรงกรอบ

พอเห็นวิถีบอลเนี่ยคิดว่าจะออกหลังไปเลยนะครับ
แต่เพื่อเห็นเพื่อนเฮครับ ก็เพิ่งรู้ว่าเข้าประตูเหมือนกัน

แล้ววิ่งเข้าไปดูกลับไปที่ตำแหน่งนะครับ

ถ้าลูกนี้สื่อต่างชาติเห็นก็อาจจะนำไปเล่นข่าวได้นะครับ
ส่วนในอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับในเกมนี้ก็เป็นทางด้านอายุทยาเนี่ยครับ
ที่ส่งทางด้านโตโน่พากินคำวิไลศักดิ์นะครับ
สวมหมายเลขสิบนะครับลงสนามให้กับอยุธยา
แล้วก็ลงสนามในนาทีที่ เก้าสิบ แทนที่ของทางโฮเซ่นิวสันนะครับ โฮเซ่นิวสันนะครับ
ก็อยู่ในสนามประมาณในช่วงทดเจ็บเนี่ยประมาณสามนาที
ที่แล้วก็ได้รับโอกาสลงสนามนะครับกับราชบุรีในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับ
นัดสุดท้ายส่วนฟุตบอลไทยลีกวันนี้นะครับ
ครับหนึ่งทีมกลุ่มลุ้นแชมป์จะพบกับลำพูนวอริเออร์สนะครับแชมป์ไทยลีกสอง
การที่แล้วการท่าเรือเองโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นนะครับ
ในปรีซีซั่นชนะหกเกมรวดเลยนะครับเกมนี้พร้อมทุกตำแหน่ง
ไม่ว่าจะเป็นตอนติลาบาซี่ยืนเป็นประการหลังนะครับ
โดยมีธนบูลเกษารัฐคุมแดนกลางกับทางด้านเบนจามินเดวิส
แล้วก็เซอร์กิโอโซเลส ส่วนศูนย์หน้านั้นใช้แฮมิลตันโซเลสลงล่าตะข่ายนะครับ
เฉลิมแสนนะครับกุญสือของทีมก็จะได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งนะครับ
หลังเคยคุมการท่าเรือมาถึงสองรอบเกมนี้นักเตะตัวหลักอยู่กันครบเลยนะครับ
นำโดยอารีซิสโก้คุมแนวรับ
ส่วนแนวรุกก็เป็นทางเจฟเฟนโซเลสชัยวัฒน์บูราณนะครับ
ที่ลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ